ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เลิกงามยามดี
สำหรับกู้ภัยใจพระของเราพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ได้มีการทำพิธีค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการทำบุญครบรอบห้าสิบปี
มูลนิธิร่วมกระตันยูที่สำนักงานใหญ่ย่านบางพลีนะคะ
ทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์ด้วยนะคะ
โดยพี่บินได้นิมนต์หลวงตาพีจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสริตราชวรมหาวิหาร
และพระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางมารดน้ำมนต์ให้ด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่พระท่านพรมน้ำมนต์ใส่พี่บินหน่อยนะคะดูค่ะคุณผู้ชม

เห็นไหมคะเห็นเหมือนมีดวงอะไรกลมไหมคะ

ไม่ต้องสงสัยว่านี่คือดวงอะไรติดวิญญาณหรือเปล่าหรืออะไร
บันเทิงไทยรัฐถามมาให้แล้วค่ะจริงแล้วก็คือ

คือหยดน้ำมนต์ที่กระเด็นลงมาติดกล้องของช่างภาพเราอะค่ะ
ไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไรก็ตามแต่นะคะ
ไม่ได้มีสิ่งลี้ลับค่ะถ้าสังเกตเห็นเนี่ย
ดูทันนี่ก็จะเห็นเลยตอนที่พระท่านพรมน้ำมนต์ให้กับพี่บินเนี่ย
น้ำมนต์นี่กระเด็นพุ่งมาโดนกล้องของเราเห็นไหมคะ
กล้องของไทยรัฐทีวีของเราก็ได้สิริมงคลกันไปเต็มด้วยเหมือนกัน
แต่พอเช็ดออกไอ้ดวงนี้ก็หายไปเนาะ
ใช่ค่ะไม่อยู่ค่ะไม่ได้มีอภินิหารใดทั้งสิ้นนะคะ
แต่ว่าตัวเลขนะคะวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
ครบรอบห้าสิบปีมูลนิธิร่วมกับตันยู